วันนี้เราจะพาไปดูเรื่องราวความเชื่อเกี่ยวกับพญานาคที่ธรรมชาติรังสรรค์แล้วจะออกมางดงามขนาดไหน

คุณผู้ชมครับความเชื่อเรื่องของพญานาคนั้นอยู่คู่กับคนไทยมาช้านาน
โดยเฉพาะเรื่องของโชคลาภ
วันนี้เราจะพาไปดูเรื่องราวความเชื่อเกี่ยวกับพญานาคที่มาจากธรรมชาติรังสรรค์
รังสรรค์ออกมาสวยงามขนาดไหน

เริ่มกันที่ตะเคียนยักษ์มีรากคล้ายหัวของพญานาค
ที่หมู่บ้านแม่ฮาวหมู่สามตำบลห้างฉัดอำเภอห้างฉัดจังหวัดลำปาง
ที่นี่เนี่ยมีชาวบ้านและนักแสวงหาโชค
พากันมาดูต้นตะเคียนยักษ์ที่ถูกขุดพบในแปลงนาของคุณพิเชษแสงบุญเรือง
ในความลึกสามเมตรจำนวนสองต้นความยาวต้นละยี่สิบสองเมตร
คุณพิเชษได้ทำพิธีขอขมาเจ้าที่เจ้าทางที่ได้ทำการขุดล่วงเกินไป
เนื่องจากเขาจะขุดสระเป็นบ่อเลี้ยงปลานินด้านผู้เท่าอายุร่วมเก้าสิบปี
เชื่อว่าตะเคียนทั้งสองต้นมีอายุไม่ต่ำกว่าสองร้อยปีเพราะตอนนั้นบ้านแม่หาวเป็นดงป่าทึบมาก
ส่วนชาวบ้านต่างมีความเห็นตรงกันว่าต้นตะเคียนที่ถูกขุดพบมีความแปลกไม่เหมือนต้นตะเคียนทั่วไป
เนื่องจากต้นหนึ่งมีรากเงาคล้ายหัวของพญานาคชูคอบานอย่างน่าเกรงขาม
และยังเชื่อกันว่าอาจจะนำโชคมาให้จึงพากันนำดอกไม้ทูบเทียนมากราบไหว้ขอพรขอโชคลาภ
พร้อมกับไปรูปที่บริเวณลำต้นเพื่อให้ตัวเลขปรากฏตามความเชื่อ
ต่อกันที่มะพร้าวแตกยอดคล้ายเสียนพญานาค
ไปกันที่บ้านเลขที่สามสิบเจ็ดทับสองหมู่ห้าตำบลคลองอุดมชนลจร
อำเภอเมืองจังหวัดชาเชิงเศร้าคุณสิทธิชัยแก้วโรธ
เจ้าของบ้านเล่าว่าปลูกมะพร้าวไว้หลายต้นแต่มีเพียงต้นนี้นี่แหละครับ
ที่แตกยอดออกมาและใบคดงอดูคล้ายเสียนพญานาค
จึงเชื่อว่าน่าจะมาให้โชคให้ลาบซึ่งส่วนตัวก็ศรัทธาเรื่องของพญานาคอยู่แล้ว
โดยก่อนหน้านี้เนี่ยตัวเขาเคยฝันเห็นว่ามีคนมาบอกว่าให้ช่วยนำต้นตะเคียนขึ้นจากน้ำ
ทั้งที่เขาเองเนี่ยก็ไม่รู้ว่ามีตะเคียนสองต้นจมอยู่ก้นบ่อ
เมื่อนำขึ้นมาก็มีโชคลาภเรื่อยมาเมื่อชาวบ้านรู้ข่าวก็พากันมาขอโชคขอลาภ
และถูกรางวัลไปตามกัน
และสุดท้ายกับมะพร้าวมีใบคล้ายพญานาค
นี่คือภาพชาวบ้านหมู่ที่หกตำบลด่านชุมพลอำเภอบ่อไร่จังหวัดตราด
เขาพากันไปจุดทูบขอเลขเด็ดจากต้นมะพร้าวแปลกที่ออกลำต้นสองหน่อ
ใบเนี่ยคล้ายกับพญานาคมีสองหัวกลางสวนเงาะบ้านเลขที่แปดสิบ
คุณยุพินเที่ยงทางธรรมเจ้าของสวนบอกว่าปลูกมะพร้าวต้นนี้ไว้
เพื่อทำอาหารผ่านมาเกือบเดือนตนสังเกตความแปลกเกิดขึ้นของมะพร้าวต้นนี้
เพราะลำต้นแตกออกเป็นสองต้นในมะพร้าวลูกเดียว
และใบเนี่ยงอกออกมาคล้ายกับเสียญพญานาคสองเสียน
เธอจึงไปเล่าให้เพื่อนบ้านฟังก่อนจะพากันมาขอเลขเด็ดในค่ำคืน
เพื่อหวังจะนำไปเสี่ยงโชคตามความเชื่อนั่นเองล่ะครับ